ตอนนี้เจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นก็ออกเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาแล้ว
การเดินทางไปป้องกันแชมป์ครั้งที่สี่นะคะของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น
นักชกชาวเม็กซิกันนะคะที่เคยเอาชนะคะแนนมาได้ในการป้องกันแชมป์ครั้งที่สอง
โดยเสียหุยนายสุรชาติพิสิทวุฒินันค่ะเจ้าของค่ายนครหลวงโปรโมชั่น
โดยในไฟล์ทนี้นะคะเจ้าแหลมก็ซ้อมอย่างหนักค่ะ
ลงนวมไปแล้ว สามร้อยยี่สิบเจ็ด ยกมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ส่วนน้ำหนักตัวตอนนี้เกินพิกัดเพียงแค่สองปอนด์หรือประมาณหนึ่งกิโลกรัมเท่านั้นนะคะ
แตกต่างจากครั้งก่อนที่ต้องพยายามลดน้ำหนักจนถึงวินาทีสุดท้าย
ขึ้นอยู่กับจังหวะและโอกาสค่ะ
เขาเป็นคนที่เป็นมวยที่ หนีก็ไม่หนีถอยก็ไม่ถอยครับ
เขาน่าจะเดินผมคิดว่านะครับไฟล์นี้เพราะว่าเขาก็ซ้อมมาดีเหมือนกันครับผม
ในใจผมก็อยากให้เขาเดินครับผมเพราะว่ามันจะมันจะได้มวยมันจะได้สนุกมันครับผม
ขณะที่เสียหุยเองนะคะก็กล่าวด้วยความมั่นใจว่า
เพราะว่าทีมงานทุกคนทำการบ้านมาดีมากนะคะ
ทั้งเรื่องการวางโปรแกรมฝึกซ้อมนานถึงห้าเดือน
รวมถึงปัญหาลดน้ำหนักก็ไม่มีเลยค่ะ
เหลือเพียงแค่การชกบนเวทีเท่านั้น
ซึ่งเตรียมแผนมาแล้วเหมือนกันแต่ขออุบเอาไว้ก่อน
โดยไฟล์ป้องกันเข็มขัดแชมป์ไฟล์บังคับครั้งนี้

วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนตามเวลาประเทศไทยวันเสาร์ค่ะ